อะไรกินดีกว่าอร่อยแถมอยู่ในสถานที่ที่มันลับ
ลับแต่ก็ไม่ได้ลับอะไรขนาดนั้นหรอก อยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนติดตามกันเลยในช่วงสบัดรอบกรุง แค่ไหนแค่ไหน

นมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดที่โรยด้วยกากหมูเจี้ยว
ไม่เคยกินแบบโรยแบบนี้เคยกินแต่แยกกันเลยอะ
นะคะตอนนี้ดูน่ากินแล้วกากหมูเจียวเยอะมาก

เว่นหลังออฟฟิศอันนี้เรื่องจริง
เออเหรอดิฉันไปไหนมาเนี่ยสงสัยไม่ค่อยเดินหลังออฟฟิศเท่าไหร่
แต่ที่นี่ที่นี่ที่ให้ดูกันเนี่ยอยู่แถวย่านบางกรวย

เขาจะขายแบบว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ค่ะ ลักษณะเหมือนเป็นแฟนชายเลยนะ
อารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกันนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องของสูตร
แต่ว่าเขามีอย่างนี้ขนมจีบแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอด
บอกเลยว่าอร่อยเพราะเป็นการผสมผสานกัน
ของไอ้ซอสดำที่แบบว่าหวานหน่อย
แล้วก็ราดด้วยน้ำส้ม โอ้มันเข้ากันดี

ผสมเหมือนกับเป็นน้ำจิ้มของก๋วยเตี๋หลอด
แล้วก็น้ำจิ้มของขนมจีบเอามาผสมกัน
พอผสมกันเสร็จปั๊บเท่านั้นไม่พอ
เด็ดคือกากหมูเจี้ยว
โอ้โหนี่กากหมูสามารถกินกับก๋วยเตี๋ยวได้เลย

เต็มเหนียวเต็มคาราเบล เลิศ

ลองแวะดู ไปหลังไทยรัฐทีวีนะครับ
ภาวดีซอยห้านะคะ ยังไงขอบคุณภาพนี้ก่อน
จากติ๊กต๊อกคุณฟุตบอลสไตลีครับ
จ้าอุ้ยรอบกรุงเรามีของอร่อยเยอะแยะ
แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นร้านใหญ่ร้านเล็กๆรถเข็นอะไรก็อร่อย เหมือนกัน ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ง่ายๆครับ มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะ
ครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐ